โอ้โหคิดดูสิภาพเมื่อเช้าดอมคุณผู้ชม
บรรยากาศแบบนี้เลยไม่ต้องรอปลายปี
นี่เลยค่ะในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยวิวทะเลหมอกสวยนะ
จุดชมวิวกิวแม่ปานบนยอดดอยอินถนนที่เชียงใหม่
แล้วเมื่อเช้าท้องฟ้าเปิดท้องฟ้าปิดอากาศก็เย็นสบายนะคะ
เห็นวิวทะเลหมอกแบบนี้เนี่ยดูเหมือนหมอกเขาอยู่รายล้อมหุบเขากำลังกอดหุบเขาอยู่
นี่หนาวไหมเนี่ยหนาวไหมเนี่ย อากาศเย็นอากาศเย็นหนาวอากาศเย็นสบายด้วยบนยอดดอยอินทนนท์นะสิบสามองศา

ใช่แล้วจุดชมวิวกิ่วแม่ปานเนี่ยก็สิบเก้าองศาอ่านี่ดูสิคะอุณหภูมิเมื่อเช้านี้ ครับ อ่า